กรณีสาวกัสจังกันหน่อยนะคะก็ขึ้นโรงพักกันไป
เพราะว่าหุ้นส่วนเอาชื่อเธอไปแอบอ้าง

งานไม่ทำก็เดือดร้อนถึงเธอแล้วค่ะเพราะว่าใช้ชื่อเธอเป็นคนอ้างไปนะคะ

นางสาวจีราพิทักษรตระกูลหรือว่าน้องกัสจังวัย ยี่สิบห้า ปี

พร้อมกับเจ้าของธุรกิจและแบรนด์สินค้าที่ถูกหลอกลวงค่ะ
ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าตัวเธอเองเนี่ย
ถูกแอบอ้างจนเกิดความเสียหาย

เปิดบริษัทรับทำการตลาดร่วมกับหุ้นส่วน สาม คน
มีนายวริสอินเดชแสนแก้วเจริญเป็นคนดูแล
เป็นคนดูแลเว็บไซต์บริษัทนะคะ

แล้วก็ยังไปรับเงินจำนวนนึงมาแล้วด้วย
แต่ไม่ยอมส่งงานตามที่ตกลงเอาไว้ค่ะ

บริษัทเธอไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้

ก็เลยไม่อยากที่จะให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อรายต่อไปค่ะ ไปขายงานแล้วก็ไม่ส่งมอบงานให้สุดท้ายก็คือหายก็คือเชิดเงินไปอะ ค่ะ แล้วก็ ให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแต่คือเอาบริษัทของน้องกัจจังไปอ้าง ค่ะคือเอาตัวกัจจังไปอ้างค่ะ แล้ววันนี้ก็คือมาลงนี่ก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้เขาไปกระทำต่อ ใช่ค่ะอย่างน้อย
ซึ่งตรงนี้กัจจังมองว่ามันไม่โอเค
ที่มากกว่านี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
อย่างน้อยเราก็จะได้รวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้าเกิดว่ามีมากพอเนี่ยเราก็สามารถแจ้งคดีความได้เพิ่มนะคะ
โดยเบื้องต้นนะคะทางตำรวจโรงพักโฆคราม
ก็ทำได้เพียงแค่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน
แล้วก็แนะนำให้ผู้เสียหายไปแจ้งความที่สนราชพร้าว
ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุอีกครั้งด้วยค่ะ